พี่ชายคือทวีชัยนะมีน้องชายคนหนึ่งชื่อหมาย แล้วก็ทวีชัยเนี่ยเขาเมา
เหล้าเมาทีไรจะชอบทำร้ายน้อง ซึ่งเป็นผู้ป่วยออทิสติกด้วยจนคนเป็นลูก อา ครับ โอ้ย
อาทิตย์ที่๑๘เกิดอย่าหย่อนหนี

ในครอบครัวและพี่ทำน้องแบบนี้
ครับพี่น้องกันพี่น้องกัน เออ ตัวน้องเนี่ยชื่อหมายเป็นผู้ป่วยออทิสติกส่วนคุณทวีชัยคนกระทืบเนี่ย น้องออทิสติก
อายุหกสิบแปดปีเป็นพี่ชายนะ บ้านหลังนี้อยู่ในซอย
กชัยยี่สิบสี่แขวงบางขุนเทียนครับและลูกสาวกับลูกเขยของ นาย

เข้ามาช่วยเหลือครับลูกสาว
คนที่ถ่ายเนี่ยชื่อคุณพันนี

พ่อเธอก็คือพ่อทวีชัยเนี่ย

ดื่มเหล้าครับแล้วก็จะตบตี

เห็นทุกครั้งแหละแต่ไม่กล้าเข้าไป

จะโดนลูกหลงและกลัวจะทำให้

คลั่งกว่าเดิมเดี๋ยวจะยิ่งทำร้ายอา

เบลอหน้าไว้นะ นี่คือสภาพของคนเจ็บก็คือคุณหมายครับ บวมปูดตาปิดสองข้างแบบนี้เลย ค่ะ
ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าพ่อทวีชัยเนี่ยเคยทำงานเป็นช่างกระจกแต่ปัจจุบันก็เกษียณแล้ว
ส่วนคุณอาหมายเป็นออทิสติกแต่ยังสื่อสารได้ยังช่วยงานบ้านเล็กน้อยเนี่ยช่วยได้อยู่
มีพี่น้องกันห้าคนนะ ก็คือคุณพ่อทวีชัยเนี่ยมีพี่น้องห้าคน อย่างน้องของคุณพ่อก็มีโรคประจำตัว
แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้โดนพ่อทวีชัยทำร้ายทุบตีเป็นประจำ แล้วก็เสียชีวิตไปนะ ครับ
น้องคนที่สามอีกคนนึงนะไม่ใช่อาหมายนะ แต่ว่าคนนั้นน่ะที่เสียชีวิตไปผลชันสูตรว่าคุณอาเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
คุณพ่อก็เลยไม่ได้โดนดำเนินคดีครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมขนาดคนเป็นลูกสาวยังบอกเลยนะว่า
แม้จะเป็นพ่อของตนเองแต่พฤติกรรมของพ่อมันโหดร้ายเกินไป ลูกเองหลานเองยังหวาดกลัวเลย
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้คุณพ่อได้ชดใช้กรรมกับสิ่งที่ทำไปกับคนอื่นครับ เพื่อนบ้านก็เล่าไปในทิศทางเดียวกันว่า
ทวีชัยเนี่ยมันโอ้โหอารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรง มักจะชอบทำร้ายน้องชายแล้วก็คนในบ้านเพื่อนบ้านยังได้ยินอยู่ประจำเลย
แต่ก็ไม่มีใครอยากไปยุ่งเกี่ยวครับแต่อยากให้ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการหน่อยเข้ามาดูแลหน่อยครับโอ้โหน่าเป็นห่วงครับครอบครัวนี้ฮะ